ทั้งสามท่านเคยไปรับประทานอาหารคนเดียวไหมคะ

เนี่ยการรับประทานอาหารคนเดียวหลังจากนี้ไปดูข่าวแล้ว

เพราะผู้หญิงคนหนึ่งไปรับประทานอาหารคนเดียว

ลักษณะของนอกร้านนี่ยังสว่างอยู่
แต่มีผู้ชายคนหนึ่งถือแก้วเหล้าเดินเข้ามาหา

เข้ามาคุกคามแบบนี้ถึงโต๊ะเลยนะคะ
เธอบอกเธอกลัวมากก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
อะไรนะ ไม่เอาค่ะขอบคุณ

หนูขอนั่งกินก่อนได้ไหมคะ ค่ะ พอได้

เห็นเขาเหงาเหรอ ไม่มี
เขาไม่เหงานะคะเขามาคนเดียวนะคะคุณ
คุณผู้หญิงคนนี้ไปเจอเหตุการณ์ที่มีผู้ชายเดินถือแก้วเหล้า

เธอเล่าว่าเธอไปนั่งกินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ว่าไม่ใช่ผับไม่ใช่ร้านเหล้าตอนกลางวัน
มันคือร้านอาหารเพราะจะเห็นว่าคนรอบนอก

จู่ผู้ชายคนนี้ค่ะลักษณะเหมือนเมานิดด้วย
ถือแก้วเหล้าเดินเข้ามาหา

ชมด้วยเก่งจัง

แล้วก็ชวนไปกินเหล้าที่โต๊ะด้วยกันค่ะ
จากนั้นพยายามตื้ออยู่หลายครั้ง
เธอบอกเธอไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้า
และโต๊ะที่ผู้ชายคนนี้นั่งมีเพื่อนมาด้วยนะหลายคน
แต่เพื่อนไม่เห็นมีใครมาห้ามเธอก็สงสัย

ทำไมปล่อยให้มายุ่งย่ามกับผู้หญิงแบบนี้นะคะ
พยายามปฏิเสธอย่างสุภาพอ๋อไม่ค่ะให้หนูทานข้าวก่อนนะคะ
คำว่าให้หนูทานข้าวไม่ได้หมายความว่าหนูทานข้าว

หมายถึงเป็นการปัดปฏิเสธไปหนูไม่ไปอะค่ะ

บอกในใจตอนนั้นมันเดือดปุดเลย
โมโหค่ะที่มาถูกคุกคามแบบนี้
มือนึงถือโทรศัพท์มือถือถ่าย อีกมือกำซ่อมค่ะ ค่ะ โอ้โห

สุดท้ายกลายเป็นเธอที่ต้องรีบกิน
และรีบเช็คบินหนีผู้ชายคนนี้ค่ะ
ชาวเน็ตที่เข้ามาดูส่วนหนึ่งแนะนำว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้
เรียกเด็กเสิร์ฟสิ เรียกเจ้าของร้านก็ได้ เออ

สิ่งที่ไม่ควรก่อนนะคะไม่ควรไปด่าทอเขา
หรือว่าทำลักษณะยั่วยุอะค่ะ มันอาจจะยิ่งทำให้เกิด ใช่ใช่

มันจะเกิดความรุนแรงขึ้นได้นะคะ
หลังจากนั้นค่อยแจ้งตำรวจอ้าวแนะนำดีนะคะเอา
น้องเหมือนเหมือนจะเรียกมาสั่งอาหาร
เด็กเสิร์ฟ แล้วก็บอกเขาว่าน้องช่วยพี่หน่อย ผู้ชายคนนี้ค่ะ เออ
ใช่ดิฉันก็คิดถึงเหมือนกันว่าถ้าไปคนเดียวแบบนี้

อาจจะต้องไปหาเจ้าของร้านหรือว่าเด็กเสิร์ฟให้ช่วยหน่อย